พูดถึงวงการตลกค่ะแหมต้องแสดงความยินดีกับตาม่ำอีกแล้วนะ
ยังไง ตาหม่ำจกมกเนี่ยตอนนี้เตรียมจะเป็นคุณตา
แบบหลานสองคนอย่างที่คุณบอกแล้วนะคะ
เพราะว่าวันนี้ค่ะคุณเอ็มบุษราคำลูกสาวเนี่ย
เขาโพสต์อะไรรู้ไหมข่าวดี
ตอนนี้นะคะคุณเอ็มตั้งคันลูกคนที่สองได้สามเดือนแล้ว
แล้วเหลืออีกไม่กี่วันนะก็จะรู้แล้วว่าเบบีคนที่สองเนี่ย
มาชิกคนล่าสุดของครอบครัววงคำเหลาเนี่ย
เป็นหญิงหรือเป็นชาย

ตอนนี้น้ำหนักโอ้โหลดฮวบเลยค่ะ

ก็เลยถือโอกาสนี้ประกาศแก้เคล็ดซะเลย
เพราะว่าท้องแบบตอนเคยแพ้ท้องแบบนี้

อาการแพ้ของคุณแม่เอ็มหายไปเลย
ก็เลยคิดว่าคราวนี้น่าจะแก้เคล็ดได้เหมือนกันนะคะ

คิดว่าน้องน่าจะมาช่วงที่เขาไปเที่ยวฮ่องกงเมื่อสิ้นปีที่แล้ว
ซึ่งก็เป็นความตั้งใจของเธอเองที่ว่า
อยากจะมีลูกให้ลูกอายุไล่เลี่ยกันจ้า
โอ้โหตาม่ำเนี่ยมีหลานไวทันใช้จริง
ยังไม่ทันจะหายเหอะหลานคนแรกมา
แล้วคนที่สองเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าคนที่สอง

ใช่ทางบ้านนี้เนี่ยเขาเหอะหลานคนแรกมากนะ

ถ้าเกิดว่าได้ลูกชายนี่ครบ โอ้โหเฮเลยจ้า